คุณผู้ชมครับไปสำรวจเรื่องของแบงค์ปลอมกันหน่อย
แบงค์ปลอมนี่เออกระเป๋าตังค์มีไหมอยากเปิดดูตอนนี้เลย
คือจะบอกว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชมเรื่องแบงค์ปลอมแล้วก็แบล็งกัน
ที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปเนี้ยพอพูดแบบนี้แล้วเราก็กลัวไงว่า
เฮ้ยมีการปลอมแบงค์ปลอมออกมา แล้วเขาเอามาขายกันครับ
มันจะอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราไหมถูกไหม

มันมีความเงาความมันอะไรแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองหยิบเงินในกระเป๋าเอามาตรวจสอบพร้อมกันค่ะ
แบงค์ปลอมเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะมีทั้งแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเป็นพันใบอะ
ดูไว้นะแล้วก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่ง นี่เป็นผลงานของตำรวจภูธรภาคห้าค่ะอ๋อ ครับ
ตรวจยึดได้สามีภรรยาคู่นี้ฝ่ายภรรยาเนี่ยนางสาวธันวพรวงแสงอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็สามีนายพัชระปฐุมมานนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปีก็โดนจับแล้วค่ะ
เขาเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อที่เชียงรายใช่ไหม
แล้วพอตำรวจจับได้จับได้ปั๊บ
อับดุลมานะบอกว่าอ๋อผมผมสั่งแบงค์ปลอมนี้มาจาก เฟซบุ๊ค ครับ
ผมซื้อแบงค์ปลอมมาสิบใบเอาซื้อมาอะสิบใบก็หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหม
แต่ไอ้เงินที่จ่ายไปจริงอะจ่ายไปแค่พันสาม ครับโอ้โห
แล้วมันทำแบงค์ใหญ่มันทำ แบงค์พันงี้ มูลค่า ใช่ ใช่ค่ะ
แบงค์ห้าร้อยแบบนี้พี่เบิร์ตทีนี้พอสั่งซื้อเสร็จปั๊บ
ส่งของมาทางปรายศนีย์ตำรวจก็ขยายผลต่อสิคะ
ไปจับสามีภรรยาคู่นี้ได้ที่ชัยนาธแล้วเจออุปกรณ์นะ
อุปกรณ์ที่ผลิตแบงค์ปลอมอยู่ในห้องแบบเมื่อกี้ที่บอก
ตรงปรินเตอร์มีเทียนไขใช่ไหมแล้วเขาก็แน่นอนต้องโดนดำเนินคดีค่ะ
ร่วมกันร่วมกันมีเพื่อนำออกไปซึ่งสิ่งใด ที่รู้ว่าเป็นธนบัตรปลอม
เอาง่ายก็คือเรื่องของการปลอมแบงค์นั่นแหละเขายอมรับนะ
ทำแบบนี้มาประมาณสัก สามสี่ เดือนละ แล้วก็ขายให้กับลูกค้าไป สิบ กว่าคน
ตำรวจไปสืบอยู่นะว่าขายไปให้กับใครบ้าง
เพราะแบบนี้เนี่ยคนที่สั่งซื้อคือรู้ไง ถือว่าผิดเลยแหละ ครับ
สั่งซื้อแบงค์ปลอมมาคุณจะเอาไปใช้คุณจะเอาไปทำอะไร
ก็ก็แล้วแต่คุณมี ความผิดแล้วที่มันมันมันวาวคือเขาเอาเทียนไข อืม
มาถูให้มันเกิดแบบความแบบวาวอยู่อะค่ะจากแบงค์ปลอมคุณผู้ชม
ไปแบล็งกันกันหน่อย อันนี้ก็เป็นผลงานของภูธรภาคห้าเหมือนกันค่ะ ครับ
ไปจับนักศึกษาปีสองอายุยี่สิบเอ็ดนายวัชพลเนี่ยจับได้ที่หอพักที่เชียงใหม่
แล้วไปยึดของกลางนะโอ้โหยึดได้เพียบเลย
นี่ไงปืนทำเสมือนจริงเลยเหมือนมากแล้วนี่นี่โอ้โห
แบงค์กันอาวุธปืนเก้ามมมีมีมีแบงค์กันแบบชนิดแปลงลำกล้องพร้อมใช้
มีกระสุนปืนอีกเป็นร้อยนัดนะคะ ก็ถามเนี่ยเห็นไหม ครับ เป็นคลังแสงอยู่แล้วนะ
ใช่พอเอามากางเป็นแบบนี้ก็เลยถามวัชพล วัชพลทำแบบนี้ทำไมอะ

ดัดแปลงก็ซื้อแบล็งกันมาแล้วก็มาดัดแปลงลำกล้องเกลียวมัน
ปืนจริงทุกอย่างเลยนี่นี่ตอนที่เขาแบบว่าเอามาดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีการถ่ายคลิปโพสต์ขายทางออนไลน์ผมทำมาประมาณสองปีแล้วอันนี้ลองยิงให้ดูด้วย
ขายไปเท่าไหร่แล้วเออมีลูกค้ามาซื้อผมไปประมาณร้อยกระบอก
ขายไปกระบอกละเท่าไหร่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

หมื่น ร้อยกระบอกก็ล้านหนึ่งแล้วใช่ค่ะเงินที่ได้มาพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะร้อยกระบอกเป็นล้านแล้วนะ
เป็นเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเอามาเป็นทุนการศึกษา
ไอ้น้องเอ้ย ทำอย่างอื่นเถอะเอาเอาเงินถูกกฎหมายมาเรียนเถอะ
แล้วตำรวจเนี่ยตอนนี้ได้ชื่อลูกค้าทั้งร้อยคนมาแล้วด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าที่ซื้อไปผิดไหมผิดสิคะ
นี่เดี๋ยวจะตามไปดำเนินคดีเพราะว่าเขามีข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมดแบบนี้เลย
แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมไอ้ที่ช็อกกว่านี้คืออะไรรู้ไหม
คนที่เคยซื้อปืนจากเนี่ยน้องคนนี้ไปเคยไปก่อเหตุไปยิงคนตายมา
ปืนแบล็งกันที่ดัดแปลงเป็นปืนจริงเนี่ยนะ
ใช่มันเคยเกิดเหตุขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละสักประมาณช่วงสามสี่เดือนก่อน
นี่ตำรวจบอกว่าได้รายชื่อมาทั้งหมดแล้วคนที่ซื้อจากน้องไปไม่รอดนะคะ
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะ ครับ